จังหวัดขอนแก่นนะครับพระนักเทศเขาก็มาเทศเตือนภัย เทศแบบใหม่เทศเตือนภัยโควิด สิบเก้า ครับ

แซวขำเพราะว่าการมาเทศครั้งนี้ก็เป็นการเทศให้ความรู้แบบใหม่เลยล่ะคุณผู้ชมฮะ
เป็นการเทศแหละให้เข้ากับยุคเข้า
กับสมัยครับคุณผู้ชมครับ กับหลวงพี่ท่านนี้มาเตือนภัยแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้ชาวบ้านนะครับ
ตระหนักแล้วก็รู้ถึงพิษภัยโรคโควิดสิบเก้าคือถ้าฟังจบแล้วต้องยกมือสาธุนะจ๊ะ

ที่นี่ที่ไหนล่ะที่นี่คือที่วัดศรีอารามตำบลบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
วันนี้ทางวัดนะฮะพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันทำอาหารสดจำนวนกว่าห้าร้อยชุดนะ

แจกให้กับชาวบ้านเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในช่วงที่โรคโควิดสิบเก้าระบาดนะฮะ
พระนิรันดิ์พระรูปนี้แหละเป็นรูปที่เทศแหล่ให้กับทีมงานตลอดข่าวของเราได้ฟังแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นได้ฟังกันด้วย
ซึ่งท่านเองก็เล่าว่าการแจกของในวันนี้เป็นไปตามดำริในองค์สมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ส่วนการเทศแหล่นั้นหลวงพี่บอกว่าปกติหลวงพี่เป็นพระนักแหล่นักเทศอยู่แล้ว
จึงได้แต่งเนื้อขึ้นมาใหม่เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ย
ตระหนักรู้ถึงพิษภัยของเจ้าโรคโควิดสิบเก้า
เอ้าคุณผู้ชมยกไม้ยกมือมาอนุโมสนาสาธุกันอีกสักทีฮะ
สาธุ อืม
แบบทำนองที่ไพเราะมากเลยนะคะ โอ้โหเป็น จริงๆ ค่ะเป็นเนื้อหาที่มันใกล้ตัวเรานะคะ ใช่ค่ะ คือแบบนี้มันเข้าถึง ฟังแล้วเข้าใจง่าย
โดยเฉพาะช่วงโควิดใครก็ต้องปรับตัวการเทศก็ต้องปรับเหมือนกัน ใช่